ท่านผู้ชมครับแจ้งเหตุด่วนกันหน่อยนะฮะตอนนี้มีไฟไหม้โรงงานผลิตรองเท้าที่
ย่านกิ่งแก้วสมุทรปราการ นี่คือภาพล่าสุดณขณะนี้เลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับ เผื่อใครอยู่แถวนั้นหรือว่าจะผ่านไปแถวนั้นนะฮะ
แจ้งข่าวเพิ่มเติมกันก็ได้นะครับที่ไลน์ที่หน้า

อาคารบางส่วนเนี่ยเริ่มซุดลงมาแล้วนะฮะ

โรงงานเก็บสารเคมีไว้เยอะด้วยนะครับ

สามคันแต่ยังคุมเพลิงไม่ได้

ก็รบกวนหลีกทางให้ด้วยนะฮะ
กำลังจะเข้ามาดับเพลิงตรงนี้นะครับ

มีสารเคมีอยู่ในโรงงานเยอะด้วยนะครับ

ที่ชนบุรีเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านนะคะ

คือคุณป้าคนนึงไม่พอใจที่มีคนไปเก็บ

แล้วก็อ้างว่าถูกเพื่อนบ้านนินทา
แต่ถึงขั้นโอ้โหทะเลาะกันเลยนะคะ
เดี๋ยวค่อยดูไล่ไปทีละเรื่องค่ะ
นี่แหละค่ะคุณป้าเสื้อสีชมพูคนนี้

หาว่าบ้านหลังนี้นินทา

แต่พอเดินไปเนี่ยลูกสาวกลับ

เดี๋ยวมาโนดเดี๋ยวแม่ไม่ด่า แม่ไม่ ด่า กูถามว่าจะเงียบไหม ไม่ได้พูด อะไร เลย อะก็บอกว่ามึงเงียบสิ ก็บอกว่ามึงเงียบสิ จะเงียบกูไหม

และสุดท้ายก็ชุนละมุนอย่างที่เห็นสุดท้ายก็ทะเลาะกันจนได้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปถามเจ้าของร้านซึ่งเป็นผู้เสียหายด้วยนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องของเรื่องก็คือ

คณะกรรมการหมู่บ้านไปเก็บค่าส่วนกลางผิดหลัง
ไปเรียกเก็บกับคุณป้าที่ก่อเหตุนะคะ
ทำให้คุณป้าไม่พอใจแล้วก็โวยวาย
จากนั้นเนี่ยครอบครัวของผู้เสียหายกับเพื่อนบ้านเขาก็นั่งจับกลุ่มคุยกันอยู่หน้าร้าน

แต่คุณป้าคนนี้หาว่าไปนินทา
คือเธอยืนยันว่าเอาจริงไม่เคยมีเรื่องบาดหมางหรือขัดแย้งกับคุณป้าคนนี้มาก่อนนะคุณป้าเสื้อชมพูคนนี้
ก็คือบ้านอยู่ถัดกันไม่กี่คูหา
แต่พอมันเกิดเรื่องเกิดราวทะเลาะกันก็พยายามจะไม่ตอบโต้
คือตอนนี้มันยังไม่รุนแรงถึงขั้นมีใครบาดเจ็บอะนะ
แต่กลัวว่าถ้ามันไม่จบมันอาจจะมีคนเจ็บ
ก็อยากจะให้ใครก็ได้เป็นคนกลางมาช่วยประสานแก้ปัญหาให้หน่อย
คนที่เข้ามาเก็บค่าส่วนกลางมันไปทักบ้านผิด

ก็ไปด่าเขาทั้งด่าเขาไปประมาณครึ่งชั่วโมงอะ
แล้วก็กลับมากลับมาเขาก็จอดรถที่หน้าบ้านเลย
แล้วก็ด่าด่าแบบสาดเสียเทเสีย
แล้วก็ทำอันนั้นนะก็เข้ามาทำร้ายร่างกายเรา
เราก็ พยายามจะไม่ ตอบโต้
เราก็พูดดีแต่ว่าเขา ว่าเราเนี่ย
สารพัดที่ว่าพวกเราเนี่ยพูดกันไม่ได้
แต่เขาเนี่ยเขาด่ามาหมด

เพราะเวลาเราเดินมานี่เรายังแทบไม่กล้าจะเดินมานั่งมาคุยปกติ
เราจะนั่งคุยกันอยู่ข้างหน้าบ้านนะคะเหมือนนั่งคุยปกติกันตั้ง
มากินส้มตำกินข้าวกินอะไรเออแล้วเจนีเนี่ยเขาก็อย่างเงี้ยสนุกสนานอะไรเงี้ย ใช่เราก็เลยไม่กล้าที่จะมาเออพอมาปุ๊บพี่ติ๋วเขาบอกว่าอย่าอย่าอย่าอย่ามาคุยนานอะไรเงี้ย พอมีเหตุการณ์อย่างนี้เราก็เลยไม่
ตำรวจก็เลยต้องเรียกทั้งสองฝ่ายไปคุยกันไปไกล่เกลี่ยกัน
ก็คือทางฝ่ายคุณป้ากับทางฝ่ายของผู้เสียหาย

ตกลงกันไม่ได้อะคุยยังไงก็คุยไม่จบ
ไกลเกลี่ยกันไม่ได้ปรับความเข้าใจกันไม่ได้

ก็เลยไม่รู้จะยังไงต่อกับเพื่อนบ้านกันทั้งนั้นน่ะ
ถ้ามันเป็นเรื่องเรื่องทวงค่าส่วนกลางผิดบ้านแล้วป้าจะโกรธขนาดนี้เลยเหรอ?
คือเหมือนป้าเขาก็นอยว่าพอคนไปทวงค่าส่วนกลางที่บ้านป้า
ซึ่งมันผิดบ้านแล้วเห็นเพื่อนบ้านจับกลุ่มคุยกัน
นึกว่าเมาป้า อืม อืมอ่า
ถ้าเกิดจะชี้แจงอะไรก็บอกเราได้นะ
ว่าโอ้โหทำไมป้าต้องโกรธขนาดนี้เนี่ยเออ
มันมีที่มาอะไรมากกว่านั้นป้าก็บอกมานะ